ช่วงนี้ติดตามข่าวการเมืองเข้มข้นกันหน่อยนะครับ
กับสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์บ้านเมืองของไทย

แล้วก็เตรียมเดินหน้าเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้ง

รวมทั้งบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็น
ผู้บัญชาการทหารบกก็มีความชัดเจนแล้วนะครับ

อย่างพลเอกประยุทธ์อย่างไรกันบ้างติดตามพร้อม
กันนะครับในตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
เสียงสนับสนุนนายกลุงตู่ของเรา
ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหนักแน่นพอสมควรนะคะ
ทั้งจากเสียงฉันธรรมติของ

กำลังใจแรงเต็มเปี่ยม
จากท่านประธานองคมนตรีอีก

วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ย
ต้องบันทึกไว้เลยนะครับว่า

แล้วก็พร้อมที่จะยืนหยัดนำ

จะสังเกตเห็นว่าวันนั้น เป็นวัน เดียวกับที่ได้นำ โผทหารเนี่ยขึ้นทูลเกล้า
มีข่าวว่านำขึ้น ทูลเกล้า ค่ะ มีข่าวว่านำขึ้น ทูลเกล้าแล้ว
แล้วก็มีการวางตัวนายทหารทั้งสามเหล่าทัพแต่โฟกัสก็อยู่ที่กองทัพบกนะครับ
การเสนอชื่อพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะฮะพื้นฐานท่านมาอย่างนั้น
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกที่มาจาก หน่วยบัญชาการ สงครามทหารพิเศษเนี่ยนะฮะรบพิเศษ
ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีความหมายนะครับค่ะ
ว่าแสดงให้เห็นถึงความใจกว้างของผู้นำประเทศนะครับ เท่าที่ผ่านมาเราก็ได้ยินเสียงแต่เรื่องบูรพาพยัคฆ์
ได้ยินเสียงแต่วงเทวันอะไรต่ออะไรมากมายจริงแล้วแต่ก่อนแต่ไหนมาเนี่ย
ทหารไม่เคยแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรกันแบบนี้นะครับ มีอาจจะแบ่งเหล่าบ้างเหล่าม้าเหล่าปืนนะ
แต่ว่า ไม่เหมือนกับทางฝ่ายปกครองที่เป็นสิงห์แดงสิงห์ดำ นะฮะ มันชัดเจน
มาระยะหลังเนี่ยกลายเป็นรูปแบบรูปนี้แต่ในที่สุดพลเอกประยุทธ์
ซึ่งเป็นคนสำคัญของกลุ่มบุรพาพยัคฆ์ ก็เป็นการเป็นคนที่ถอดสลักอันนี้ออกไป
อืม สร้างความสามัคคีปลองดองเป็นปึกแผ่นในกองทัพ ด้วยการวางตัวโดยไม่ได้คำนึงถึงกลุ่ม
จุดต่อไปจากนี้ในการก้าวเดินดีผมเชื่อว่า คงจะอาจจะมีการปรับปรุงการทำงานเล็กน้อย
เช่นการปรับคอรมอเพื่อให้กระชับขึ้น และแก้ปัญหาให้ตรงจุดขึ้น
ปัญหาทุกอย่างที่เห็นตอนนี้ก็ลงตัว ถึงจะแม้จะมีเหตุการณ์การก่อการร้ายหรือการวินาศกรรม
อะไรบ้างซึ่งยังไม่รู้ว่าหน่วยไหนจะทำเนี่ย
แต่ก็น่าจะเชื่อมือได้ว่าผบทบที่มาจากหน่วยรบพิเศษแบบนี้เนี่ย
ช่ำชองกับงานด้านนี้จะดูแลได้แล้วก็ ปัญหาที่จะต้องแก้คือการค่ะ

เพราะว่าทุกคนกำลังมีความสุขทางด้านการเมือง
แต่ก็ยังมีทุกข์เรื่องเศรษฐกิจอยู่ครับ
ณสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยค่ะตำแหน่งตัวผบทบเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะพี่โมด อืม
คนถามเยอะนะฮะว่า

ก็โยกย้ายกันไปทั่วไปหมดเลยนะทั้งกองทัพทั้งข้าราชการทั้งอะไร
แต่ทำไมโยกย้ายพบทบเนี่ยทำไมจ้องถามกันจัง
เล็งกันจังดูกันจังดูกันมาตลอดเนี่ยตั้งแต่มีกองทัพไทยขึ้นมาเนี่ย
รู้สึกว่าเล็งไปอยู่ที่ว่าจะเอาใครปีนี้ยิ่งนั่นใหญ่นะ
ไล่กันมาโอ้โหตั้งสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยนะ
จนเรียกว่าคนในสังคมเนี่ย
เหมือนกับว่าเอ๊ะผบทบคนใหม่นี่มันมัน มันเหมือนคนในครอบครัวแล้วแบบพูดกันบ่อยเหลือเกินนะครับ
ครับแต่ก็ทุกอย่างก็ลงมา ลงเอยจบออกมาแล้วอะไรแล้ว
เราก็ต้องยอมรับว่าที่ต้องพูดถึงเนี่ยเพราะว่าตำแหน่งผบทบเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นค่าการ ธรรมดาเป็นค่าการ เรียกว่าทหาร
ค่าการที่กลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จเป็นเบอร์หนึ่งของกองทัพ
เรียกว่าถ้ามีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ออก มา
ไม่ว่าเหตุการณ์เล็กเหตุการณ์ใหญ่อะไรต่างเขาจะต้องมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาของชาติ
ครั้งนี้ก็จำเป็นเหมือนกันยิ่งในยุคเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับ
มันก็มีความจำเป็นซึ่งทำให้ เรียกว่าทั้งสื่อทุกสายทุกสำนักเลย
ได้เราได้ผบทบคนใหม่มาเนี่ยถึงจะยังไม่โปรดเกล้าเนี่ย
แต่ก็รู้แล้วนะครับชัดเจนออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ได้เห็นเห็นเนี่ยนะครับ ดูจะยิ้มแฉ่งมากกว่าเพื่อนเนี่ย ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นนายกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
เพราะว่าดูภาพที่เห็นว่าโอ้โหนี่นายกคนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นคนเที่ยงตรงเป็นคนซื่อสัตว์เห็นแก่กองทัพนะฮะ
เลือกไม่เลือกฝักเลือกฝ่ายเลือกคนที่เรียกว่าทุกคน
ในกองทัพนี้คุณไม่ว่าจะอยู่กองกรมไหนกองไหนอะไรไหน
คุณสามารถขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งใหญ่หมด ด้วยฝีมือของคนนี้นะฮะ
มันก็เลยทำให้เออยิ่งยิ่งเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนที่ได้นะครับ ค่ะ
อีกอันหนึ่งนี่ก็คือว่า เมื่อได้ผบทบคนนี้เนี่ยนะครับ
พบทบคนนี้เนี่ยอายุราชการสองปี
การผ่านที่จะไปสู่การเลือกตั้งเนี่ย
พบทบคนนี้เนี่ยจะยังดูแลในด้านความมั่นคงเนี่ย
ยาวไปถึงอยู่ตรงนู้น
ยาวไปถึงอายุของนายกรัฐมนตรีที่จะหมดวาระลง นะครับ ค่ะ
ยาวไปหมดเลยจะอยู่คู่กันเรียกว่า
นายกคนนี้กับพบทบคนนี้
จะอยู่คู่กันในการประคองประเทศ
เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยตามรัฐมนูลนะครับ
ซึ่งเรียกว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ผมก็มองดูว่าเออเนี่ยเป็นสิ่งที่
เรียกว่าได้อันหนึ่งของบ้านเมือง
มีคนถามอีกเหมือนกันว่า ตั้งผบเนี่ย
ใครได้ ประชาชนได้อะไรบ้างเนี่ย ค่ะ อ่าฮะ
ประชาชนก็ได้อ๋อแน่นอนนะครับ
ก็เมื่อผบคนนี้มาถึงมาอยู่เนี่ย
บ้านเมืองในภาวะวิกฤตเนี่ยก็ในด้านความมั่นคงนะฮะ
ในด้านการรักษาเสถียรภาพนะฮะ
ประเทศชาติก็ดูจะอบอุ่นใจขึ้นปัญหาต่างมา
ก็คงจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้รู้ล่วงได้นะ ค่ะ
แต่ที่ได้แน่นะครับชัวร์เลย คุณประยุทธ์
อาค่ะดุลอำนาจของนายกดูเหมือนจะ แหมมีเต็มร้อยพอสมควรละรอบนี้ค่ะ
มันจะส่งผลอะไรกับการเปลี่ยนแปลงข้างหน้า
อืม ก็ ควบแน่น
แล้วก็ไม่ต้อง พะวงหน้าพะวงหลังในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องฐาน
เดี๋ยวที่ผ่านมาพะวงเหรอ?
คือผมอยาก จะย้อนนิดนึงนะฮะ
เมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย อยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.เนี่ยแค่สี่เดือนครึ่งนะฮะ เพราะ ค่ะ

รวมทั้งพลเอกธีรชัยตอนนี้ นะครับ
ตอนนั้นก็เราก็คุยกันหรือว่าคนอื่นก็มองเห็นว่า
ผู้นำขาลอย นะครับ อืม
และในผู้นำขาลอยนั้นก็เป็นที่รับรู้กัน
ขอขอเรียนตรงๆเลยนะก็ว่าพี่ใหญ่อะ พลเอกประวิตรเนี่ย

น้องตู่อะไรอย่างเงี้ยของของพี่ป้อมเนี่ยนะฮะ
ไอ้เงาของอำนาจที่มัน

มันอยู่ในความรู้สึกของผู้ติดตามสังเกตการณ์

แต่ว่าโดยสถานะผู้นำ
เนี่ยความเกรงใจฉันพี่น้องเนี่ย
ปีกว่ามานี้มันมี
ทีนี้มาวันนี้เนี่ยผมต้องขอชื่นชม
ปรบมือให้เลยครับสำหรับพี่ป้อม

เพราะท่านแสดงถึงความมีใจใหญ่เกินกว่าอำนาจที่มีอยู่
สามารถคุยกันได้ลงตัวกับน้องเล็ก

โดยเอาที่จะเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยภารกิจเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ให้มันรู้ล่วงไปได้ดีเนี่ยผมขอชื่นชมตรงนี้นะ

แม่ทัพในการลบเนี่ยต้องได้ขุนศึกคู่บารมี

ผมมองว่าพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เนี่ย

เป็นขุนศึกคู่บารมี
อยู่สองปีอย่างที่คุณประโมทว่า

ครับสองปีหรือไม่ก็อยู่ที่ฝี ฝีมือของท่านแล้ว
อันนี้ตามดูวงเล็บไว้หน่อยนะครับ
ผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยความมั่นใจของ
ผู้นำที่มีขุนศึกคู่บารมีแล้วเนี่ย
ทางด้านความมั่นคงของสถานการณ์เนี่ย
อย่าลืมว่า ลูกหม้อรบพิเศษสงครามพิเศษเนี่ย
การข่าวต้องเปรี้ย พลาดตายนะครับ อ่าฮะ

คำว่าพิเศษนะครับ

ทางด้านของการควบคุมสถานการณ์

มันมีปัญหาที่ผ่านมาโดยเฉพาะพวกฝ่ายตรงข้ามนะค สชนะก็พยายามหาจุด ค่ะ
ทำให้เกิดความแตกแยก แม้กระทั่งตัวป๋าเองเนี่ยก็ยังถูกมองว่า

ป้อมจะอะไรเหยียบ เหยียบตาปลาหรือ เปล่า อะไรเงี้ยนะ เทียบ บารมีหรือเปล่า อา ค่ะ
แล้วก็ แม้แต่พวก อะไรนะ ที่อยู่ อีกฝ่ายครับ
บุรพาพยักษ์ก็คือวงเทวัน
เขาก็ต้องรู้สึกนะ

ขึ้นมาสามต่อเนื่องกันเลยแล้วจะเอาอีกเหรอ

อันนี้แหละ มันก็เป็นรอยเชื่อมให้สองฝ่ายเนี่ย มาผนึกกันได้
โดยพลเอกประยุทธ์ที่ก็ยอมสละสายเดียวกันนะ
แต่เพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่า
แล้วก็อีกอันเนี่ย ไอ้การบริหารประเทศมาระยะเนี่ย
เราก็มองแล้ว มันมันพอ คนที่คุมอำนาจจริงก็คือการคุม
ผบทบและฝ่ายทหารใช่ไหม
แล้วก็ประยุทธ์ก็ เหมือนแบบ ไม่ได้ไม่ได้อำนาจเต็มๆอะ
ฉะนั้นมันก็ ส่งผลไปสู่ไอ้การ วางตำแหน่ง
ทั้งทางทหารทั้งระบบราชการหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย

มันไม่ค่อยน่าจะถูกใจ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ก็ ไม่สามารถที่จะไป ไป
ไป อะไรมีมีบทบาทมากนะ ร้อยครั้งเนี่ยก็ดี โดยเฉพาะป๋าเนี่ย วันนี้ต้องเป็นถือว่าเป็นลูกพี่ใหญ่ทั้งหมดนะ
แล้วก็ยังช่วย ช่วยให้เกิดความเข้าใจกันว่า สมมุติว่าท่านบอกว่า สู่เข้ามาเนี่ย ก็ต้องเหนื่อยต้องเสียสละ
บิ๊กป้อมเข้ามาเนี่ยคือเป็นพี่ชายที่ต้องช่วยดูแลน้อง นะแล้วก็มีเพื่อนเจี๊ยบ มาช่วยในฐานะเพื่อน อ่า
ตู่ฉะนั้นก็ควรจะขับเคลื่อนองคาพยพเนี่ย ไปพร้อมๆกันให้ได้
ตอนนี้ผมว่าได้กับได้ทุกคนมีความสุข
ทหารทุกคนที่อยู่ในกองทัพที่ยังไม่เกษียณก็มีความสุขว่า
เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมสิ่งที่ตัวเองได้ภาคเพียรทำงาน เสียสละ
จะลบทับจับศึกหรือจะเป็นงานลับหรือจะเป็นงานช่วยเหลือรัฐบาล
ในทางที่ถูกทางที่ควรเนี่ย ก็ได้รับการตอบสนองใน ทางที่ดี นะครับค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสายไหนวงไหนนะครับ
มันคงไม่มีอะไรที่เหมือน เดินไปบนกลีบกุหลาบนะ
แต่ว่า สำรวจดูแล้วเนี่ยองคาพยพต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็คิดว่าไม่ยากที่จะเปลี่ยนผ่านมันไปได้
การแสดงออกที่บ้านสี่เสาของ ป๋าวัน นั้นนะครับ ค่ะ อะฮะ
ผมนึกถึงภาพหัวรถจักรฮะเปรียบเทียบนะฮะ
มีการรู้รักสามัคคีนะฮะมีความปรองดองนะฮะ
ที่จะทำเพื่อประเทศชาติกัน
มันสะท้อนไปถึงนะฮะ ขบวน ที่จะพ่วงกับหัวรถจักรไปเนี่ย นะครับ อืม
แล้วก็สะท้อนไปถึงสังคมที่เราแตกร้าวกันอยู่เนี่ยนะครับ
ตรงหัวรถจักรเนี่ยแสดงให้เห็นรู้รักสามัคคีแล้วนะ
หวังว่ามันจะกระเพื่อมไปทั้งขบวน
แล้วในที่สุดมันก็จะไปถึงเป้าหมายที่

บอกว่าประเทศไทยจะได้ผาสุกกันสักทีหนึ่ง

ก็อยากฝากไปถึงพี่ตู่เนี่ยนะ
ว่า ในเมื่อ ได้อำนาจที่ที่ที่ค่อนข้างจะเต็มไม้เต็มมือนะ

ก็คือเรื่องในเชิงบริหารประเทศ
เพราะว่าวันนี้มันปัญหาเยอะสารพัดเลย

เดินหน้าแล้วก็ทำงาน
ข้อสำคัญก็คือต้องกล้าตัดสินใจแล้ว

เพราะว่าการตัดสินใจเรื่องตัวบุคคลในส่วนอำนาจก็โอเคแล้วดี
ฉะนั้นในเรื่องคอลโมเนี่ย มัน
มันมีหลายจุดนะที่จะต้องไปต้องกล้าคิดกล้าทำแล้ว
เพื่อให้มันในช่วงที่จะถึงการเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าสามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ดีแล้วก็

แล้วก็เพื่อสร้างประสิทธิภาพให้มากเนี่ย

คนนอกหรืออะไรเนี่ยมันก็มีเป็นแคนดิเดตที่น่ากลัว
มันมีหลายจุดที่จะต้องกล้าคิดกล้าทำ